ก่อนเกมนะครับก็แน่นอนครับการก้าวไปสู่รอบสิบสองทีมสุดท้าย
ก้าวแรกต้องเจอกับทางอินโดนีเซียวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดมีการสอบถามทัศนะของเกมคู่นี้
ไปยังกุญซือทั้งสองคนคนแรกเนี่ยนะครับโคชเตี้ย
สะสมพบประเสริฐกุญสือของชนบุรีคนที่สองโคสิโก้
เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุญซือทีมชาติไทยที่ไปคุมทีมฮองอันตรายในวิลีกเวียดนาม
ทั้งคู่ก็เห็นตรงกันนะครับว่าทีมไทยจำเป็นนะครับ
ต้องผ่านอินโดนีเซียให้ได้และถ้าหากว่าไม่สามารถเก็บแต้มจากอินโดได้นะครับ
ถือว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะตกรอบสูงเลยครับ
ผมมองว่าอินโดแน่นอนว่าเขาอาจจะมีมีปัจจัยเรื่องของการเล่นที่สนามกลาง
อาจจะอาจจะทำให้เขามีฤทธิ์มีเดชบ้าง
แต่สุดท้ายไม่ไม่น่าจะเป็นเป็นคู่ต่อสู้ที่เราณปัจจุบัน
คือถ้าเราเราพลาดเองกับอินโดเนี่ยเราจบ
เพราะฉะนั้นมันมันไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัวว่า

ใช่แน่นอนมันประมาทไม่ได้แต่ ถ้าพูดถึงมาตรฐานที่
เรามองการพัฒนาการแล้วเนี่ยผมว่าอินโดยังยังเป็นรองในกลุ่มนี้เยอะมาก
ที่ว่ามันจะง่ายกว่าทุกครั้ง
เพราะครั้งนี้ถ้าไม่ได้เข้าไปเนี่ยนะมันมันไม่ได้อะ
การเปลี่ยนโค้ชเองก็อาจจะมีส่วนหนึ่ง
แต่ศักยภาพผู้เล่นในในในอินโดในในนักเตะของเขาเองเนี่ย
พี่ไม่รู้ว่ามันจะพีคขนาดไหนนะครับ
ซึ่งประสบการณ์เกมเขาสู้เราไม่ได้

นักเตะของเราเนี่ยไปค้าแข้งต่างประเทศ
แล้วเคยผ่านรอบนี้มาแล้ว
เราเคยผ่านไปรอบสามที่ไปมาแล้ว ฉะนั้นถ้าผ่านอินโดไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ส่วนมาเลเซียก็ตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับทางตังชึงโฮเฮดโค้ชของทีมแล้ว
ใช้ช่วงเวลาระหว่างการรับประทานอาหารกลางวันของทีมชาติ เมื่อซาฟาวีราชิต แล้วก็โมฮัมหมัดซูมาเร่สองแข้งตัวจี๊ดของทีมเนี่ยแกล้งมีเรื่องทะเลาะกันครับ เหมือนแกล้งแบบจะต่อยกันนะครับ เพื่อนร่วมทีมมาเข้ามาห้ามปรามกันรวมถึงจางเชียงโฮกุนซือใหญ่ด้วย
ถือว่าหล่อสนิทเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็พลิกสถานการณ์นะครับมา
เรียกรอยยิ้มกันด้วยการยกเค้กออกมาเซอร์ไพรส์กุนซือใหญ่เพื่อฉลอง วันคล้ายวันเกิดอายุครบ ห้าสิบสอง ปี
ตันเชโคเนี่ยทำเอาทุกคนเนี่ยตกใจเหมือนกันนะครับ

แล้วก็กลับมายิ้มแบบเขินนะว่าหัวโดนลูกทีมหลอกตายสนิทเลยครับ

จังหวะสาวมันนี่แหละต่อยต่อยอ้อมเลยนะครับ

โปรแกรมของทีมชาติไทยสามมิถุนาเจอกับอินโดนีเซีย

แล้วก็ในช่วงเกมสุดท้าย สิบห้า มิถุนาเจอกับมาเลเซีย